มาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นภายในวัดแห่งหนึ่งที่หนองบัวลำพูเนี่ยนะฮะ
นี่ผ้าเหลืองร้อนนะฮะถึงขนาดคำเหม็นกันมาตั้งนานแล้ว
และทีนี้จุดที่ทำให้แตกหักที่ถึงกับยิงกัน
ก็คือช่วงเวลาในการที่จะฉันเพลมือไปโดนกัน
โดนกันนิดเดียวพระอีกรูปท้าเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่กุฏิ
หลวงตาก็เลยไปไปแล้วเอาปืนไปด้วยไปยิงหลวงลุงเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
พกปืนและเก็บปืนไว้ในวัดได้อย่างไรนะฮะ
เกิดขึ้นภายในวัดราชสามัคคีบ้านหนองกรุงศรีที่ตำบลอุทัยสวรรค์นะครับ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือหลวงตาฮะพระวันดีเพียภูเขียวอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะฮะ
เป็นพระลูกวัดราชสามัคคีใช้อาวุธปืนลูกโม่นะฮะ
หน่ำยิงพระวีรพงศ์อาสานามอายุห้าสิบเจ็ดปี
จริงเป็นพระที่อายุน้อยกว่านะเรียกว่าหลวงลุงนะฮะ
แล้วก็เป็นพระลูกวัดเดียวกันเนี่ยนะครับคุณกระหน่ำยิงไปหลายนัดนะ
หลายนัดนะฮะจนได้รับบาดเจ็บถูกส่งตัวที่โรงพยาบาล
แต่คุณผู้ชมดูสินี่ บาดเจ็บยังไงไม่สาหัสนะ
บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับตำรวจเข้าควบคุมตัวหลวงตาวันดีเอาไว้นะฮะ
หลังก่อเหตุหลวงตาวันดีไม่ได้หลบหนีไปไหนรอมอบตัวอยู่ที่กุฏินะครับ
พร้อมกับนำอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุมามอบให้กับเจ้าหน้าที่
หลวงตาเนี่ยสารภาพว่าก่อเหตุจริง เอาแล้วปืนอะคือสงสัยมากว่าปืนนี่เป็นของใคร
แล้วทำไมมาอยู่ในครอบครองได้อะ เออปืนกระบอกนี้เก็บไว้นานแล้วเป็นของพี่ชายนะฮะ
วันเกิดเหตุคือมีเรื่องเมื่อวานมีเรื่องกระทบกระทั่งกับหลวงลุง
ขณะที่ฉันเพลนะฮะเนื่องจากตรงที่ฉันเพลมันก็แคบ
และทีนี้ก็ถูกดันอาศนะนะฮะใส่
มีการมองหน้ากันมือมาโดนกันนิดนึง
หลวงตาก็เลยหันไปมองหน้าของหลวงลุง

พอพระวีรพงศ์เห็นหลวงตาวันดีมองหน้า
พระวิรพงศ์ก็ถามใส่เลย มองหน้าทำไม
หน้าแบบนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่กุฏิไหม
หลวงตาบอกได้เดี๋ยวฉันเพลเสร็จแล้ว

ปรากฏว่าพอมาเจอกันที่กุฏินะคุณนะ
พระวีรพงศ์เดินเข้าไปใกล้หลวงตาวันดี

หลวงตาวันดีก็เลยยิงใส่จนหมดโม่เลยคุณ
แต่เนื่องจากกระสุนมันเก่ามีกระสุนด้านไปหนึ่งนัด

ใช่ค่ะยิงไปห้านัดเลยอะค่ะ
แต่หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ภาชนะตัวนี้เข้ามาใส่ปูนี่ เออใส่ปูปูก็เพียงออกมาปูเลยเดี๋ยวเบื้องหน้าสินะ เออเพิ่นก็เลยว่าขึ้นมา เบื้องหน้าเฮียงว่าซั่น ต้องการหยัง
นี่แหละครับนี่ตัวนี้ ยิงมองไหนนายบนถามมองมองยิ่งมองยิ่งจุดมองไหน จุดที่ยิงกันอยู่ตรงไหนครับ อ๋อเสากุฏินี่เหรอ นี่นี่นี่ครับเสา เออเออเสากุฏินี่ครับ ดวงตายืนอยู่พี่ที่ยิงอยู่พี่ ย่างไป บ่แล้วยางไปยิง อ่านะฮะยิงยิงยิงยิงไปเลยแบบนี้นะครับ

และอย่างที่เห็นในภาพว่าคือยังลุกนั่งได้
เพราะว่ามีแผลแค่ถูกยิงสะโพกแล้วก็ขาหนีบ
เฉียวไปเล็กน้อยอาการปลอดภัยนะครับ
ทีนี้ตำรวจนำตัวของหลวงตาวันดีไปลาศิกขาบท
แล้วก็นำมาชี้จุดเกิดเหตุควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อที่สพนากลางนะครับ

กลายเป็นคุณตาอย่างเดียวแล้วนะไม่ได้เป็นหลวงตาแล้ว
รับสาภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ

บอกว่าจริงไม่ถูกกันมานานแล้วกับพระรูปนั้น

แม้ว่าข้าเนี่ยจะมีอายุมากกว่าแต่ข้าไปบวชทีหลังเขา
พรรษาของข้ามันก็เลยน้อยกว่า
ทีนี้ก็เลยมีการเขม่นกันลำดับที่นั่ง
เวลาเข้าพิธีจัดที่นั่งนะ
โอ้โหพระรูปนั้นแม้จะมีอายุน้อยแต่ว่าพรรษาเยอะ

ที่แบบไปนั่งแถวหน้านั่งแถวหลังพรรษาเท่าไหร่

แต่ข้าอาวุโสกว่านะ แต่พรรษาน้อยกว่า
ไปนั่งแถวหลังมันก็เลยมีปัญหาอะไรกันแบบนี้นะครับ
แล้วก็เกิดกระทบกระทั่งกันล่าสุดเมื่อวานนี้ขณะฉันเพลนะฮะ

เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบต่อนะฮะถึงอะไรนะอาวุธ ที่เอามาเก็บไว้ในนี้ ค่ะ

จนกระทั่งเอามาก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
ช่วงนี้วงการพระเหลืองก็ไม่แผ่วนะ

วันนี้ผู้สิทธิ์ของเราไปสอบถามท่านเจ้าอาวาสวัดราชสามัคคี

บอกว่าอดีตพระวันดีอดีตหลวงตาวันดี
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุคือบวชจำพรรษาอยู่ที่วัดประมาณห้าปีแล้วนะครับ
ส่วนพระวีรพงศ์หลวงลุงที่บาดเจ็บเนี่ย
เข้ามาอยู่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา

ซึ่งพระทั้งสองรูปเคยจำพรรษาที่นี่กันเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
ก่อนจะแยกย้ายกันไปจำพรรษาที่วัดอื่น
จะกลับมาเจอกันได้สี่เดือนเสพ
พระวีรพงศ์แม้อายุจะน้อยกว่าแต่บวชก่อนหนึ่งพันศา
พอมาอยู่ด้วยกันก็ระหองระแหงกันนะฮะ
เนื่องจากอดีตพระวันดีหรือว่าผู้ก่อเหตุ
ถือตัวว่าอายุมากกว่าจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้นานกว่า

ส่วนพระวิรพงศ์ก็ถือตนว่าพรรษาฉันแก่กว่าพรรษาข้าแก่กว่า
ก็เลยเกิดการแย่งชิงที่นั่งกันเป็นประจำ
อันนี้เจ้าอาวาสก็รู้ก็ทราบเรื่องมาตลอด

โอ้เนอะไม่น่าเชื่อนะคะ เออนะฮะ
แล้วก็พระวีรพงศ์พระที่บาดเจ็บเคยมาขอร้อง
ให้ท่านเจ้าอาวาสไปบอกอดีตพระวันดีนะครับ
ให้นั่งเหนือกว่าได้นะครับ
แต่ถ้าให้นั่งเหนือกว่าแล้วนะเลิกแล้วต่อกันนะ

ขอให้จบนะอย่ายึดติดกับศักดิ์ศรี
อย่ายึดติดกับอายุหรืออาวุโส
สุดท้ายแล้วขอให้เลิกลาต่อกัน

นั่นสิ โอ้ย นะฮะ